อยู่วันนี้เป็นผู้ประกาศอยู่วันนี้

มานั่งสวยข้างพี่มิ้ววันนี้ อีกวันหนึ่งอาจจะไม่ได้มานั่งกับพี่แล้วก็ได้

จะบอกว่าเหมือนสาวนามคนนี้ค่ะคุณผู้ชมชื่ออะไรนะขอลืมเลยนะ
มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลค่ะ
เมื่อวานนี้เขาประกาศเปลี่ยนตัวจากอ๋อ

รวมถึงเพจของนวัดอิสระไกรศีลค่ะ
โอ้ยลิ้นรัวเป็นเหมือนฝรั่งแล้วตอนนี้

เจ้าของลิขสิทธิ์และผู้อำนวยการกองประกวด

ได้พ้นจากตำแหน่ง Miss Grand International
สองพันสิบห้า เป็นที่เรียบร้อย หลายคนบอกเธอเองก็น่ารักนี่
ทำอะไรผิดหรือเปล่าก็จริงแล้วก็ไม่ได้มีความผิดอะไรร้ายแรงนะคะ
แต่ว่าเธอไม่สามารถปฏิบัติภารกิจได้ตามเงื่อนไข
โดยสาวงามจากแดนจิงโจ้ค่ะน้องแคลร์อลิซาเบธบาร์เกอร์รองอันดับหนึ่ง
จริงความสวยเขาก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะความสวยใกล้เคียงเลยสวยเหมือนกันแหละ
ทั้งนี้ค่ะอาเนียกาเซียสาวงามวัย ยี่สิบเอ็ด ปี
คนที่สามต่อจากสาวงามประเทศคิวบาลีกาเซียและเจนาลีซาปาโรค่ะ
คนแรกของโลกนั่นเองค่ะเส้นทางสู่จุดสูงสุดของชีวิตนางงามของเธอ
ที่หลายคนจับตามองเพราะว่าเธอเคยได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้บนเวทีนะ
บอกว่าเธอเองเป็นลูกที่เกิดจากการถูกข่มขืนนั่นเอง
ก็เลยเป็นที่ฮือฮาเมื่อปี สองพันสิบห้า นี่แหละค่ะ
ก็เธอเองเข้าสู่วงการขาอ่อนในวัย สิบเก้า ปีเริ่มจากการประกวดระดับท้องถิ่น
แต่ว่าเวทีนั้นเธอไปไม่ถึงฝันค่ะทำได้แค่คว้าตำแหน่งรองอันดับสองเท่านั้นเอง
ส่วนแม้ว่าเธอจะเป็นตัวเต็งที่มีความพร้อมความสวยความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร
แน่นอนว่าตั้งแต่วันแรกที่เธอลงสมัครเนี่ยเป็นที่จับตามองด้วยความสูงความสวยของเธอ
รวมไปถึงประวัติส่วนตัวของเธอด้วยแล้วก็เป็นไปตามคาดค่ะ
ชนะผู้เข้าประกวดอีกกว่า เจ็ดสิบ ประเทศแบบเขาบอกว่ามาแบบม้วนเดียวจบ
เหมือนนอนมาเลยนอนมารับมงได้มงกุฎในที่สุดนะคะ
ฉิวเฉียดเลยจากการตอบคำถามชนะใจคณะกรรมการ

บุคคลที่มีอิทธิพลมากที่สุดในชีวิตของคุณคือใคร

เพราะว่าเธอเป็นลูกที่เกิดจากการถูกข่มขืน
ซึ่งแน่นอนทำให้เธอได้มองย้อนกลับไปว่า
ถ้าเธอไม่มีพ่อในวันนั้นก็คงไม่มีเธอวันนี้เหมือนกัน
เธอไม่ได้โกรธพ่อนะถ้ามีโอกาสได้เจออีกครั้ง

ปัจจุบันคุณผู้ชมที่มันเป็นดราม่ากันอยู่

เพราะสงสารเธอเขาบอกว่าเธอเองอยู่โตมาอยู่กับยาย
แล้วทางกองประกวดบางอย่างเขาบอกว่าเหมือน
เธอเองก็บอกว่าเธอมีชีวิตทั้งชีวิตอยู่กับยาย

แต่ว่าปัจจุบันเธอก็เรียนอยู่ที่สหรัฐอเมริกา

กำลังศึกษาในด้านกฎหมายแล้วก็ปรัชญาที่มหาวิทยาลัยโรเจเลียมนั่นเองค่ะ
ในบริสทัลโรดไอแลนด์ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่ง
ที่ทำให้อาเนียไม่สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ
ค่ะ เรียนอยู่ที่โรเจอร์วิลเลียมส์นะคะ ที่โรดไอแลนด์ที่สหรัฐอเมริกา
จริงแล้วเรื่องเรียนก็ไม่น่าจะเป็นอุปสรรคกับการปฏิบัติหน้าที่
แต่ก็เข้าใจเธอว่าเธอต้องเรียนหนักเรียนกฎหมายแล้วก็ต้องดูแลคุณยายด้วย

เดี๋ยวรองอันดับหนึ่งก็ทำหน้าที่แทนนะสวยไม่แพ้กันยังไง